ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนไทยเชื้อสายจีนคงรู้ดีแหละว่ามันคือวันสำคัญ
วันไหว้บรรพบุรุษวันเชงเม้งนั่นเองวันที่สี่เมษายนนะคะ
ก็มีหนุ่มคนหนึ่งจังหวัดกำแพงเพชรไอเดียดีมาก
จะเป็นนุ่มกระตันยูแล้วยังเป็นห่วงเป็นใยบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
เป็นห่วงอย่างไรไปดูกันค่ะ อ่าค่ะเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการประกอบพิธี
จะว่าอย่างนี้ก็ได้ การประกอบและประดิษฐ์เหรอคะ? เดี๋ยว
ถูกต้องเลยค่ะ ประดิษฐ์อะไรล่ะคุณชนะคุณใบตอง อะไรเนี่ยคุ้น
คุณดูสิ ไม่ใช่พัดค่ะ มันดู แล้ว ถ้าตอนเด็กๆจะคิดว่าเป็นพัดแต่ว่านี่อ๋อ หน้ากากอนามัย มาแล้วค่ะมาแล้ว
ใช่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวนะ มันหน้ากากอนามัยยังไงอะ ค่ะ หน้ากากอนามัยแบบก งเต็กอะค่ะ นี่ไ ง พับหน้ากากอนามัยเผาไปให้บรรพบุรุษใช้ เป็นกัน ใช่ นี่นี่นี่เห็นไหมไม่ใช่แค่คนบนโลกใบนี้แล้วนะ ที่ต้องเป็นห่วงเป็นใย เป็นผ้าโอ้เป็นหน้ากากอนามัย กงเต็ก อันนี้จะเป็น เออ อากงอาม่าอาอึ้มโอเหล่ากงเหล่าม่า บนสวง สวรรค์ ทุกท่านที่อยู่บนสวงสวรรค์ก็ต้องการการดูแลใส่ค่ะ
เดี๋ยวนะไอ้โควิดไปถึงบนสวงสวรรค์แล้วเหรอ ป้องกันไว้ก่อน
ไม่ถึงไม่รู้เลยรู้แต่ว่าลูกหลานเป็นห่วงเป็นใย เนี่ยค่ะอย่างคุณชัชวาลวัฒนาอายุยี่สิบเจ็ดปีหนุ่มไอเดียเก๋คนนี้ก็เอากระดาษไหว้เจ้านี่แหละมาพับเป็นหน้ากากอนามัยแล้วก็กะว่าจะเอาไปไหว้เอาไปเผาให้กับเทพเจ้าบรรพบุรุษในเทศกาลเฉ่งเม้งอะ เขาจะว่ายังไงอะไปฟังโอ้ดี มาก อ๋อเหรอ จ้ะ เสียงเขาเลยค่ะ
ขนาดมนุษย์เรายังยังยังต้องใช้นะครับเราก็คำนึงถึงบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้ว
รวมไปถึงเทพเจ้าที่เราเคารพมันก็ทำให้เราคิดไอเดียตัวนี้ขึ้นมา
หนุ่มคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรคนนี้เป็นห่วงบรรพบุรุษและเหล่าเทพเจ้านี่เองนะคะ
แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าตอนแรกนะก็แค่ลองทำเล่นกับกลุ่มเพื่อน
แล้วก็เอาไปโพสต์ในโลกโซเชียล
ไปมาปรากฏว่ามีคนเข้ามากดไลค์เข้ามาสอบถามขอซื้อกันมากมายเลย
แต่เขาบอกว่าโอ๊ยผมไม่ได้ทำคิดไม่ได้คิดจะทำขายเออก็ทำตามไอเดียสนุกแบบนั้นแหละ
แต่ว่าใครอยากจะลองไปทำเองดูบ้างก็ไม่ว่ากันไม่สงวนลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่ได้ทำขายเอากำลีกำไรอะไรก็เป็นไอเดียของเขา
เป็นไอเดียเก๋แล้วก็เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเข้ากับสถานการณ์
เหมือนสมัยก่อนโทรส่งโทรศัพท์ไม่มีนะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็มีหมดใช่ไหมคะเป็นอะไรอะกระเป๋ากระแท็บเล็ตก็มี

อันนี้ก็กันเอาไว้เผื่อโควิดไปถึง
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องของความน่ารักเนาะความเชื่อ

มันเป็นประเพณีโดยแท้ของชาวจีนดั้งเดิมหรือไม่

แค่เห็นไอเดียความน่ารักความกระตันยูของหนุ่มคนนี้เท่านั้น
ใช่แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความกระตันยูเนาะ